แต่ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่จริงเรื่องของโควิดสิบเก้า
อย่างที่คุณภาคภูมิพูดเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นรายการ
จำนวนผู้เสียชีวิตวันนี้เห็นแล้วใจหายจริงนะคะ
แล้วเราก็มีการนำเสนอข่าวความสูญเสีย
แล้วทางโรงพยาบาลบอกว่างั้นกลับไปรอที่บ้านก่อนนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปรับพรุ่งนี้ก็หมายถึงวันนี้

ก็รอแต่รอไม่ไหวเสียชีวิตซะก่อนค่ะ
คือทางโรงพยาบาลโทรศัพท์ไปหาคนในบ้านว่า
กำลังไปรับแล้วนะอ่ากำลังจะถึงแล้วนะครับ
แต่คนที่บ้านบอกว่าไม่ทันแล้วคุณยายเสียชีวิตแล้วค่ะ โอ้โ
คุณยายอายุเยอะแล้วด้วยนะคะอายุเก้าสิบสอง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงใส่ชุด พี พี อี
แล้วก็นำร่างคุณยายสงวนอายุเก้าสิบสองปีที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
อยู่ที่บ้านในชุมชนหลังวัดพระพลาอำเภอเมืองนนทบุรี
แล้วก็นำไปชาปนกิจศพที่วัดเขมาพิรัตรารามพระอารามหลวง
วงที่อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ที่บ้านก็มีอยู่กับสามคนนะคะครับมีคุณยายท่านนี้มีตัวเธอ
แล้วก็ลูกสาวเธอคือลูกสาวเนี่ยไปรักษาโควิดสิบเก้า
อยู่ที่โรงพยาบาลสนามตัวเธอก็ดูแลแม่อยู่ที่บ้าน
ก่อนที่จะเสียชีวิตก็ไข้ขึ้นสูงมากแล้วก็ไอนะคะ
โรงพยาบาลเนี่ยก็คือพาไปตรวจหาเชื้อกันหมดมันเริ่มต้นจากลูกสาวนี่แหละ
ลูกสาวว่าติดโควิดสิบเก้าก็เลยต้องตรวจกันทั้งบ้าน
ผลตรวจออกมาลูกสาวติดคุณยายติดแต่เธอไม่ติด
เจ้าหน้าที่บอกว่างั้นให้กลับไปรอเตียงที่บ้านให้ตัวคุณยายอะ
รอเตียงที่บ้านแต่ลูกสาวก็ไปโรงพยาบาลสนาม
ระหว่างรอค่ะโอ้โห มีอาการหายใจไม่ออก
ตอนกลางดึกเมื่อคืนน่ะนะคุณผู้ชมหายใจไม่ออก
เหนื่อยและเสียชีวิตคือจริงจริงแล้วเนี่ย
โรงพยาบาลบอกว่าจะไปรับตั้งแต่เช้าวันนี้เลยนะ
นัดกันตั้งแต่หกโมงเช้านะคะจะรับไปรักษาที่โรงพยาบาลสนาม
แต่ไม่ทันคุณผู้ชมคือตอนเช้าเจ้าหน้าที่ติดต่อมาว่า
มารับแล้วกำลังจะถึงแล้วคือไม่ทันคุณยายเสียชีวิตไปแล้ว

ว่าเดี๋ยวเนี่ยเช้าเช้าวันนี้จะมารับรับแม่ด้วย
รับพี่ไปตรวจด้วย
ลูกพี่ไปไปแล้ว ลูกพี่ไปก่อนแล้วไป
ก็ทีนี้ค่ะลูกสาวของผู้เสียชีวิต
ก็บอกว่าปกติแม่ไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่าอายุเยอะแล้ว
น่าจะได้รับเชื้อจากคนในชุมชนละมั้งก็ใจหายนะคะ
ไม่คิดว่าจะจากไปเร็วแบบนี้ไม่ทันได้ร่ำลา
เมื่อคืนยังคุยกันอยู่เลยว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มารับตัวไปรักษาแล้วนะ
แต่ตอนดึกเนี่ยอาการหนัก ตอนดึกไปดูอีกทีคือนิ่งไปเลยเสียชีวิตไปแล้วค่ะ